ชนบุรีนะฮะมีงูเลื้อยเข้าไปในบ้านกู้ภัยไปช่วยแต่ว่า
ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ไปดูงูหรอกไปดูบ้านเลขที่เออเผื่องวดหน้าจะมี
อะไรออกมาแบบนี้นะฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเพียวเยียงไทย
ชุดเฉพาะกิจสี่แล้วก็ชุดนิติเวชของอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีนะครับก็ได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้าน
คือนายบุญทรงปากดีอายุเจ็ดสิบสองปีนะฮะอยู่บ้านเลขที่แปดสิบห้าทับหนึ่ง
หมู่หกตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาก็แจ้งไปบอกเนี่ยนะ
มีงูจงอางขนาดใหญ่มากเลยเลื้อยข้ามถนนไปที่หน้าบ้านเขา
เลื้อยผ่านหน้าต่างบ้านเข้าไปไปซ่อนตัวอยู่ในห้องนอนนะครับ
ก็กลัวจะโดนฉกโดนกัดไปก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปช่วย
เนื่องจากว่างูจงอางแน่นอนนะฮะดุร้ายนะครับ
ก็เลยมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยผู้เชี่ยวชาญด้านการจับงู
ก็เข้าไปช่วยกันจับนะครับก็เดินทางไปตรวจสอบ
พบว่าเป็นงูจงอางขดซ่อนตัวอยู่ที่หัวเตียงนอนเลยครับ
ของเจ้าของบ้านก็ช่วยกันนำอุปกรณ์ไปจับงูออกมาได้
ขนาดยาวสักห้าเมตรได้ครับนะชาวบ้านระแวกนั้นก็ไปมุงดู
เอาใจช่วยด้วยดูบ้านเลขที่ด้วยเลขที่อะไร
ร่วมกันลุ้นให้จับกันได้จับงูได้ก็ปลอดภัย
ก็นำไปปล่อยกันต่อไปนะครับ